จะปลายเดือนแล้วไม่รายงานก็คงจะไม่ได้
เรื่องแปลกในธรรมชาติเรื่องแปลกเหนือธรรมชาติ

ไปดูที่บ้านฉางจังหวัดระยองกันก่อนเลยค่ะ
ต้นกล้วยตานีหลังบ้านเลขที่
ของนางสาววรรณรสวรเสนา
แทงปลีออกมาที่กลางลำต้น

ปลายแต่นี่มันออกมาตรงกลางเลยค่ะ
นางสาววรรณรสบอกว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านมานะ

พอมาดูเอ้าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่

ฝันว่าเห็นหญิงสาวผมยาวเดินอยู่ริมกำแพงบ้านแถวต้นกล้วย
พอเดินมาเปิดใบตองแห้งที่คลุมต้นอยู่เท่านั้นแหละ
อุ้ยมีปลีกล้วยแทงออกมา
ดูแล้วมันเหมือนเลขอะไรนะเลขอะไร
เลขอะไรนะ เลขอะไรนะ เลขอะไรฮะ

ส่วนหนึ่งมีนาคมก็ถูกอีกนะหกห้าศูนย์อะ
งวดนี้ถูกไม่ถูกรอดู ครับ

อาหารในสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สาขาพระประแดงก็มีกล้วยน้ำวาที่ถูกตัดเหลือแต่ต่อ

นี่คือตัดไปแล้วสองครั้งแต่กลับไม่ยอมตาย

แทงปรีแล้วก็ออกลูกมาชาวบ้านก็แหมประหลาดจังเลย
นำพวงมาลัยกับทูบไปปักอธิษฐานขอขอเลขแหละ

กับทั้งนับผลทั้งนับปรี

เขาบอกว่าเลขที่ห้าสี่ห้าทับหนึ่ง
ไม่รู้นับได้ผลเท่าไหร่ปีเท่าไหร่ก็ว่ากันไป

อันนี้ก็ไม่ทราบ เออ

เอาปิดท้ายที่เจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง

อยู่ที่วัดใหม่สามัคคีอำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสินนะคะ

วันที่รถเครนยกต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นจากน้ำเนี่ย
ท้องฟ้าที่มันโปร่งโล่งแดดร้อนจัดนี่นะ
แล้วก็เกิดฝนตกลงมาเฉยเลยค่ะ

บันดาลความชุ่มฉ่ำมาให้โชคลาภแน่เลย
นอกจากจะมีการโรยแป้งสองเลขกันแล้ว

เครนที่เป็นคนยกเอาต้นตะเคียนทั้งสองต้นขึ้นมา

รถขนย้ายของก็เอาอายุสะพานก็เอา
บริจาคในพิธีบวงสวงก็เอา

แล้วมันจะออกเลขอะไรอะ ก็ศูนย์ถึงเก้าอะค่ะ เอา